เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยเล่าไปรักสี่เศร้าใช่ไหม

โรงงานที่ขอนแก่นที่ต่างคนต่างก็มีแฟนอยู่แล้ว
คือเรื่องของเรื่องคนตายมีแฟน
แฟนทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเหมือนแฟนจะไปพูดคุยชอบพอกับผู้ชายคนหนึ่ง
คือทำงานที่เดียวกับคนก่อเหตุแฟนอะใช่
ก็เลยอยากจะไปเคลียร์แต่เห็นบอกว่าตอนแรกบอกพกปืนไปเคลียร์
เคลียร์กันที่ท่าไหนไม่รู้มีการแย่งปืนกันสุดท้าย
คนที่จะไปเคลียร์ตาย
แล้วเมื่อวานเนี่ยพอคุยทั้งสองฝ่ายเขาบอกว่า
อยากให้ตรวจสอบหน่อยว่าปืนตกลงของใครกันแน่
เพราะทางฝั่งคนตายบอกว่าไม่ใช่ของฝั่งเขา
แม่เขาบอกว่าลูกชายเขาไม่มีปืน
ไล่เรียงเหตุการณ์เผื่อใครมาไม่ทันนะคะ
ลำดับความสัมพันธ์ก่อนแก๊งนี้เป็นยังไง
คือเป็นรักสี่เศร้าของหนุ่มสาวโรงงานที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ตายชื่อชัชวาน

แล้วแฟนเนี่ยไปทำงานที่อีกโรงงานหนึ่งทำงานคนละที่
ไปทำงานที่เดียวกับสมรักอ่าซึ่งสมรักก็มีแฟนอยู่แล้วเหมือนกัน ครับ
ชัชวานเนี่ยมารู้ว่าไอ้สมรักเหมือนมาติดพอชอบพาเอ่อติดพันชอบพออะไรกับแฟนเขา
ก็แม่ของชัชวานเนี่ยบอกว่าสมรักเนี่ยถึงขั้นประกาศว่า
จะเอาบีบีเนี่ยแฟนของชัชวานเนี่ยมาเป็นแฟนตัวเองให้ได้

ก็เลยเคลียร์กันประกอบกับหลังนี่ชัชวานก็ทะเลาะกับแฟนบ่อยเหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าปัญหาน่าจะมาจากสมรักแน่
พนักงานสอบสวนวันนี้นะคะสพพระยืนคุมตัวนายสมรักมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาด้วยเบื้องต้นนายสมรักเนี่ยเป็นผู้ต้องหา
ในการใช้ปืนยิงชัชวานหรือไนโก้เสียชีวิตในโรงงานที่อำเภอพระยืน
ซึ่งวันนี้คนที่พา นายสมรักมามอบตัว
ตำรวจก็สอบปากคำไว้แล้วก็ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
นำตัวไปฝากขังผลัดแรกด้วยก็มีญาติญาติมาให้กำลังใจ

ข้อหาที่สมรักโดนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เราคุยกันกับแฟนสาวของสมรัก
เธอบอกว่าเธอก็ทำงานอยู่โรงงานเดียวกันกับสมรักนี่แหละ
แต่เข้างานคนละเวลาก็โทรคุยกันตลอด
ยอมรับว่าสมรักเล่าให้ฟังว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งในโรงงานมาตามจีบตามตื้อเขาค่ะ

บอกมีผู้หญิงมาชอบมาตามจีบตามตื้อ
ทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
สมรักก็บอกกับแฟนว่าก็แค่คุยกันเฉย

ไม่ได้มีการคุยเชิงชู้สาวอะไรกันเลย
ก่อนเกิดเหตุเธอบอกเธอโทรคุยกับสมรัก
สมรักก็ออกมานั่งเล่นบนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
สมรักบอกเห็นชัชวานขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
พร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วชัชวานก็ตรงเข้ามาต่อยสมรักเลย
สมรักก็ตัวเล็กกว่าชัชวานก็นั่งคล่อมสมรัก

แล้วชัชวานก็ล้วงเอาปืนในกระเป๋าสะพายข้าง
จนปืนมันลั่นปั้งมาหนึ่งนัด

สมรักก็พยายามแย่งปืนจนแย่งปืนมาได้

ชัชวานนอนจมกองเลือดแล้วก็ขี่รถกลับบ้าน
ซึ่งตลอดระยะเวลากลับบ้าน
สมรักเล่าเหตุการณ์ให้ฟังตลอดทาง

เช้าวันรุ่งขึ้นเธอพาสมรักแล้วก็พ่อแม่ไปมอบตัวนะคะ
มาจีบ ผู้หญิงนะจีบ อันนี้อันนี้สามีอ่าแฟนเล่าให้ฟัง
แล้วแกไม่รู้ว่ามีอาวุธมาด้วย
มันลั่นเลยมันลั่นแต่ไม่โดนของไม่โดนของเรา
ปืนทั้งตีกันมันก็หลุดมือของเรา
เราไปที่บ้านของคนตายคือบ้านของนายชัชวานนะคะก็คุยกับคุณแม่
อย่างที่บอกข้อมูลไม่ตรงกันเลย
แม่ของคนตายคือแม่นายชัชวานบอกว่าลูกแม่เป็นคนอารมณ์ดีนะไม่ค่อยหาเรื่องใครหรอก

แต่ว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยลูกชายก็เล่าให้ฟังว่าแฟนสาวเนี่ยเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปคือทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่ามีหนุ่มที่โรงงานกันเดียวกันมาชอบอะ
ฝั่งสมรักแฟนบอกว่าสมรักเล่าให้ฟังว่ามีสาวโรงงานมาติดพันธุ์
แต่ฝั่งคนตายแม่ของคนตายเล่าบอกว่าเนี่ยมีผู้ชายที่โรงงานมาติดฟันติดพันแฟนลูกชาย
แล้วก็ถึงขั้นบอกว่าจะแย่งเอาไปครอบครองให้ได้
แม่บอกเรื่องปืนแม่ยังขอยืนยันนะว่าไม่ใช่ปืนลูกแม่แน่ๆไม่รู้ปืนใคร
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่ไปที่โรงงานจุดเกิดเหตุนะคะ
นี่ชัชวานขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปที่โรงงาน ห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
จะเห็นรถของสมรัก ขี่ออกไป นี่ค่ะ สมรักขี่รถสวนออกไปนะคะ
ขี่ไปคนเดียวแปลว่าการก่อเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
ระหว่างห้าทุ่มสี่สิบสองถึงห้าทุ่มสี่สิบเจ็ด

เห็นรถกู้ภัยขับเข้ามาที่โรงงานจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปช่วยชัชวาลเพราะว่ามีคนแจ้งเหตุไป
นี่ กู้ภัยมาแล้วเห็นไฟวับวาบมาเลยนะคะ

ที่เป็นคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยวันนั้นน่ะ
เขาบอกว่าชัชวานไปหาเขาที่บ้าน

จะไปเคลียร์ใจกับผู้ชายที่มาแอบคุยกับแฟน
รถของเขานะให้ชัชวัลขี่แล้วตัวเขาซ้อน
ไปถึงโรงงานก็เข้าไปพูดคุยกับสมรัก
ว่าทำไมต้องมายุ่งกับผู้หญิงที่เขามีแฟนแล้วด้วย

แล้วยังทำหน้าตาเหมือนเยาะเย้ย

ก็เลยเปิดฉากต่อยก่อน

ชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายข้าง

มีคนเห็นเหตุการณ์อยู่ห้าคน แต่คนห้ามศูนย์คนค่ะ
ก็แป๊บหนึ่งครับสักไม่ไม่นานครับ
โก้ต้อยเขาก็หยิบปืนมายิงครับ
หยิบปืนกระเป๋าคาดคาดอยู่ประมาณยังไง
ประมาณอย่างนี้ครับกระเป๋าคาดอย่างนี้ครับ
เราเห็นเลยจังหวะที่เขาหยิบออกมาอย่างนี้เลย ผมเห็นผม
เห็นจังหวะที่ชนละมุนแล้วไปหยิบปืนออกมา

แล้วก็ขี่รถ

ผู้ตาย อ่า ใช่ค่ะ

ที่สามคอยยุแยง

หวงอยู่เรื่อย ตกเย็น

แบบนั้น

โกรธมา เออเขาบอกว่าคนมัน

กับตัวเขาหรอก แต่ฝั่ง

คนเล่นชู้อะ แต่ฝั่ง

เธออธิบายเท่าไหร่ชัชวัลก็ไม่เชื่อ
ไล่ให้เธอเนี่ยไปคุยกับสมรักให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเคลียร์

จะได้ไปอยู่กับชัชวานเพราะว่ารักชัชวาน

ทั้งที่ความจริงแล้วเธอไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสมรักเลย เขาคิดว่าเราเนี่ยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสมรักเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นไงฮะตอนนี้ ไม่ได้มีเลยค่ะ คุยคุยกันแค่ในงานเป็นเพื่อนร่วมงานปกติ แล้วทำไมมันถึงเป็นมูลเหตุทำให้เขาคิดว่าจะต้องเป็นสมรัก หนูไม่รู้ว่ามีใครไปพูดอะไรให้เขาฟัง
ก็ปกติก็อยู่ด้วยกันทุกวันคุยกันปกติทุกวันมีวันนั้นแหละค่ะ ที่เขาออกออกบ้านไป
อ้าว ฝั่งหนึ่งก็เล่าเรื่องหนึ่ง อีกฝั่งก็เล่าอีกเรื่อง สรุปตอนนี้ปืนอยู่ไหน แล้วปืนเป็นของใคร
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ จากการสอบพยานสองสามปากนะคะ ให้การตรงกันว่า ปืนน่าจะเป็นของสมรักค่ะ
เพราะพยานสองสามปากที่ให้การที่บอกว่าเห็นสมรักเอาปืนออกมาจากใต้เบาะรถแล้วเอามือล้วงกระเป๋าไว้ตลอดเวลานะคะ
ข้อหาที่สมรักโดนดำเนินคดีตอนนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดตามพรบปืนด้วย